เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีวิธีการรักษาที่ต่างกัน
บางคนก็ใช้แพทย์แผนไทยแพทย์สมัยใหม่

ชาวภูไทยเขารู้จักหมอยาวเป็นอย่างดี

ด้วยการเชิญดวงวิญญาณมาประทับร่างทรงนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งค่ะ
เสียงเคาะประตูดังขึ้นกลางดึกที่บ้านของหมอเหยาประจำหมู่บ้าน
นั่นเป็นสัญญาณที่รู้กันของชาวบ้านอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ว่ากำลังมีคนป่วยหนักที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่

การอัญเชิญผีบ้านผีเมืองให้มาช่วยรักษา
จึงเป็นทางออกสุดท้ายของคนที่นี่
หมอเหยาคือร่างทรงวิญญาณที่คนภูไทยนั้นเชื่อว่า

ยังคงวนเวียนปกปักรักษาผู้คนภายในหมู่บ้าน
โดยใช้วิธีการสื่อสารกับมนุษย์ผ่านร่างทรง
เพื่อชี้แนะวิธีการรักษาอาการเจ็บป่วย
การรักษาคนป่วยจะเริ่มต้นขึ้น
เมื่อเป้งหรือผู้ช่วยทำการเตรียมเครื่องบูชาผี
โดยมีหมอแคนเป็นผู้ขับกล่อมเพลงเชิญวิญญาณ
ให้เข้ามาสิงสู่ที่ร่างของหมอยาว

หมอเหยาจะฟ้อนรำอยู่ข้างกายผู้ป่วย
และเริ่มมีท่าทางที่แปลกไป
และเมื่อวิญญาณเข้าประทับร่างทรง
การรักษาจึงเริ่มต้นขึ้น
ทุกครั้งที่หมอยาวทำการรักษา
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะหายป่วย
ซึ่งนางบุญไกรที่เป็นหมอยาวมานานกว่า สิบเจ็ด ปี
บอกกับเราว่าทันทีที่วิญญาณเข้าประทับ

และปล่อยให้วิญญาณบรรพบุรุษ
เป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการรักษา

เป็นร่างทรงของปู่ทลา
รักษาบ้านเมืองตั้งแต่ในอดีต
บอกบ้างว่าถ้าคนเขาจะดี

ถ้าเป่าไปเดี๋ยวเขาก็ฟื้น

ไม่ต้องกลัวตายทันที

และนอกจากการรักษาผู้ป่วยแล้ว
หมอยาวยังมีความข้องเกี่ยวกับ

นั่นรวมไปถึงการทำนายทายทัก

ต้องใช้วิญญาณบรรพบุรุษ
เป็นผู้ชี้นำแนวทางของชีวิต